ไปดูปัญหานี้กันหน่อยครับชาวบ้านเซ็งมากเลย

เพราะว่ามีหมาเนี่ยวิ่งอยู่บนหลังคาครับ

ได้ยินตอนแรกก็ตกใจว่าหมาจริงเหรอ

ขึ้นมาวิ่งบนหลังคาจนหลังคาแตก
โอ้ยตายตายตาย บ้านของชาวบ้านเสียหาย
แล้วพอรู้ว่านักข่าวไปทำข่าวเห่าสู้อีกต่างหาก

ลักษณะท่าทางเหมือนแมวเลยแต่หมาชัด

ชาวบ้านเซ็งนะฮะซอยตาแชร์ครับ
ตำบลวังกระแจอำเภอเมืองจังหวัดตราด
นี่ตัวหนึ่งพลางตัวด้วยพลางตัวในพุ่มไม้ฮะ

ทีมกู้ภัยได้รับแจ้งจากชาวบ้านบอกโอ้โหช่วยหน่อยเถอะจ้ะ
จับหมาไปหน่อยเถอะมีเป็นสิบ ยี่สิบ สามสิบตัวเลยเนี่ย
แล้วมันขึ้นไปบนหลังคาบ้านไม้สองชั้นเนี่ย
คือมันจะมีบ้านหลังหนึ่งแบ่งเป็นห้องเช่านะครับ
มีห้องเช่าสี่ห้องด้วยกัน แล้วหมาเนี่ยมันดุมาก
ไม่ยอมให้จับง่ายใครจะไปใครจะไปจับนี่มันก็ไม่ยอมฮะ
วิ่งวนยืนเห่าอยู่บนหลังคากระเบื้องหลังคาเนี่ย
ชำรุดเสียหายหลายแผ่น บวกกับว่าหลังคาค่อนข้างเก่าด้วย
และอาจจะรองรับน้ำหนักได้ไม่มากความเสียหายของกระเบื้องเห็นไหมฮะ
แผ่นนู้นก็แตกแผ่นนี้ก็แตกครับ
ถ้าเกิดว่าคนจะเดินบนหลังคาเพื่อจะไปจับหมาอีก
อันนี้ก็กลัวว่าเดี๋ยวมันจะยิ่งพังไปกันใหญ่นะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็เลยทำได้แค่ว่าคือไล่หมาเนี่ยให้ลงมาจากหลังคาก่อน
ให้พ้นจากหลังคาห้องเช่าบ้านเช่าเหล่านี้ก่อน
ชาวบ้านเขาจะได้ไม่เดือดร้อนไม่รำคาญนะครับ
หนึ่งในคนที่มาเช่าห้องเนี่ยบอกว่าเช่าห้องได้กว่าสองปีแล้ว
เจ้าของบ้านเช่าเขาเป็นคนรักหมามาก และชอบนำหมามาเลี้ยงเอาไว้ที่บ้าน
บ้านเนี่ยเป็นบ้านเจ้าของนะครับอยู่ติดกับห้องเช่า
หลังเนี่ยหมามันเพิ่มขึ้นมันออกลูกออกหลานแล้ววันนี้ก็ไปเก็บมาเพิ่มไง
จากห้าตัวเป็นสิบ สิบเป็นยี่สิบมาเป็นสามสิบแล้วอะ
แล้วเจ้าของบ้านเช่าเขาหลังนี้ก็มาอยู่กรุงเทพไม่ได้อยู่ที่ตราดไง
บ้านของเขาที่เลี้ยงหมาเนี่ยอยู่ติดกับห้องเช่า
แล้วปล่อยหมาแบบนี้บางทีหมามันก็ปีนตะกุยขึ้นไปบนหลังคาครับ
เข้าใจแหละว่ารักสัตว์ มีบ้านให้หมาได้อยู่คนเนี่ยมาอยู่กรุงเทพ
แต่ว่าเพื่อนบ้านที่เขามาเช่าห้องเนี่ยเขาเดือดร้อนนะครับทำอะไรไม่ได้
เป็นเพียงผู้เช่าเคยแจ้งเคยบอกไปที่เจ้า
ของคำตอบที่ได้คือยังไงรู้ไหมฮะ อยู่ได้ก็อยู่ อยู่ไม่ได้ก็ ค่ะ ฮะ
ย้ายออกไป ก็เลยเงียบเลยไม่กล้าพูดอีกแล้วครับ โอ้โฮ อืม
จนกระทั่งล่าสุดเนี่ยเลิกงานกลับมาอ้าวกู้ภัยมาทำไมกันเนี่ยอ๋อ
โอเคเข้าใจแล้วกำลังไล่หมาไอ้หมาก็เห่าก็วิ่งหนีกันอยู่บนหลังคา
เนี่ยนะครับเพื่อนบ้านคงจะทนไม่ไหวแล้วแหละโทรแจ้งกู้ภัยให้มา

เกิดมาครั้งหนึ่งมันเข้ามาบุกหมาหนูที่บ้านแล้วบุกข้างล่างนี่เนี่ยบุกหมดเลยพังหมดสามสี่ห้องเลย แต่นี่หนูก็บอกเจ้าของบ้านไปแล้วเจ้าของบ้านเขาพูดได้ว่าคือบอกอยู่ได้ก็อยู่อยู่ไม่ได้ก็ย้ายออก มันพังมาหมดเลยนะ ใช่ มันบุกมายังไง ทางรั้วข้างล่างใช่ไหม ที่ผ่านมาเราอยู่ยังไงอะไรยังไง ก็อยู่แบบนี้เนี่ย เขาก็มาซ่อมให้อะไรให้เขาเก็บจากกรุงเทพมาเลี้ยง แล้วมันทำไมมันถึงขึ้นมาเนี่ย
ตอนตอนแรกมันเราเห็น ว่าเขาต้องหิวอะเพราะเจ้าของเขาไม่อยู่อะ อ๋อไม่อยู่กี่วันแล้วครับ
ก็หลายวันแล้วนะ แล้วอาหารเขาเขาเขาไปเอา คงจะเททิ้งไว้อะ
คนที่ดูแลบ้านเช่าอะครับบอกว่าเจ้าของบ้านเนี่ยเขาไหว้วานให้คอยเก็บค่าเช่าบ้านให้หน่อย
เจ้าของบ้านรักหมามากก็เก็บมาเลี้ยงแล้วมันก็ออกลูกออกหลาน
กลางคืนก็ปีนขึ้นไปบนหลังคาบ้านวิ่งเล่นกันคึกคักเลย
แต่กระเบื้องมันแตกไงหลังคามันพังมันผูกนะฮะ
โทรไปบอกเจ้าของบ้านแต่เจ้าของบ้านเขาติดธุระอยู่ที่กรุงเทพสองวันแล้ว
ก็เลยไหว้วานให้ช่วยจัดการแทนที ทำอะไรได้ไม่มากครับ
คนที่เขาดูแลบ้านก็บอกว่าเออก็
คือเจ้าหน้าที่มาไล่ก็ได้แค่ไล่จะปีนขึ้นไปจับเดี๋ยวหลังคาบ้านก็พังเพราะ
สภาพก็เก่าสุดโทรมแล้วนะครับ
คงต้องรอให้หมาลงมาเอง
ทำยังไงดีอามิ้นคุณเลี้ยงหมา

คือยังไงคะจะให้ดิฉันรับมาไว้ที่บ้านเหรอคะ?

ฉันเลี้ยงหมามาทั้งชีวิตหมาดิฉันไม่เคยขึ้นหลังคาได้เลยนะคะ

พรางตัวก็เก่งเห่าก็เก่งเดินหนีก็เก่ง

แต่มันต้องดูแลรับผิดชอบให้
ไม่ไปเดือดร้อนคนอื่นไง อืม ครับ